กับหมู่ขั้นเทพ เชิญครับ

มาถามมูขั้นเทพนะครับ

เขาบอกว่าฝันถ้าเกิดฟันหักใช่ไหมฮะข้างล่างเนี่ย

เขาบอกว่าต้องไปคุยกับคนที่แก้ฝันเราได้
แล้วจะโชคดีจริงหรือเปล่า
คือการฝัน มันมีหลักแต่โบราณเลย
อยู่สี่ประการ หรือสี่ประเภท

หมายถึงว่ากฎแห่งกรรมที่เรากระทำมา มันมาแสดงเหตุแสดงเรื่องเช่นเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งต่างๆเนี่ยมาแสดงเหตุให้เรารู้ ว่าเราจะเกิดเหตุนี้เขาจะเอาเรื่องเรา
เรามักจะฝันเช่นวิ่งหนีคนไล่ฆ่าตื่นมาเหนื่อยมากเลยหรือฝันไฟไหม้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นกรรมนิมิตที่เราเคยทำมา
สองจิตนิวรณ์หรือจิตสังวรก็ได้ จิตเราไปผูกพันรับรู้เรื่องที่จะเกิดในฝันเนี่ยก่อนหน้าที่เราจะนอน
เช่นไปเห็นอุบัติเหตุไปเห็นเรื่องราวอะไรแล้วก็มามาฝัน สามก็คือเทพสังหรณ์ คืออะไรเทพสังหรณ์ คนทุกคนจะมีเทวดาคุ้มครองรักษาเรา
เขาจะมาดลจิตดลใจให้เรารู้ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นทั้งทางดีและทางร้าย ใช่ สุดท้ายก็คือธาตุกำเริบ ก็เช่นกินมากไป อ่าอิ่มมากไป หรือกินเผ็ดมากไปก่อนนอนธาตุแปรปรวนมันจะทำให้เราฝันได้เหมือนกันใช่ เหมือนเทพมาบอกเรา ก่อน อะไรธาตุกำเริบ อุ้ย อ่า อ๋อเหรอ
แล้วจะแยกแยะได้ยังไงล่ะอาจารย์ ไอ้ข้อสุดท้ายง่ายสุดเลยเรารู้ตัวเรารู้ตัวไหมก็เราจะก่อนนอนเรากินอะไรเนี่ยเรารู้ไหม ไม่ แ ต่บางทีเราฝันแล้วทำไมเรารู้สึกเหนื่อยเหมือนเราเหมือน เหมือนเราต่อสู้อยู่เนี่ย เอ อ มันมีหลายอย่างนะไอ้การฝันเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยคือเอาง่ายๆคือหลักมันมีสี่อย่างก่อนเข้าหลักก่อนเพราะฉะนั้นมันมีอย่างงี้นะถ้าฝัน เกี่ยวกับเรื่องร้ายเช่นเราเราเราฝันหรือ ใคร เออเราฝันให้หนุ่มตายหนุ่มอายุยืนเลยไม่ตาย ฝัน ว่าพี่หนุ่มตาย จะกลายเป็นดีเลย
อันนี้คือฝันร้ายกลายดีเลยถ้าฝันว่าถ้าเราฝันถึงเขาตายหรือตัวเราฝันเห็นงานศพเราเนี่ยดีเลย อืมแต่ว่าบางคนเขาบอกฝันว่าเราเหยียบอุจจาระนะ ฮะ ไม่เขาบอกว่าฝันอุจจาระเนี่ยบางคนบอกว่า อย่างคุณดำบอกจะรวยแต่บางคนบอกว่าจะมีศัตรูมันจะไปเชื่อตำราไหนกันแน่ นั่น จะรวยมาก ตำราเรื่องฝันไม่มีอะไรที่แน่นอนแต่ส่วนมากที่ที่มดดำพูดว่า ในเรื่องของของที่เป็นอุจาดหรือของ
มันคือความร่ำรวยหลักมันมีอยู่อย่างนี้คือมันมีหลายคนก็พูดกันไปจากศาลาเอาอย่างนี้นะมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรารู้ก่อนเป็นเบื้องต้นคือต้องรู้ไว้ก่อนว่าถ้าเราฝันแล้วเราเกิดมามีความรู้สึกดีในการฝันนั้นคืออิ่มเอิบมีความสุขเนี่ยแสดงว่าอันเนี่ยดีแน่นอนยังไงก็ดีแต่ถ้าเกิดฝั
สว่างประมาณสักตีห้าถึงหกโมงเช้า ฝันประเภทนี้จะแม่นและมักจะเป็นฝันประเภทที่เรียกว่า เป็นฝันที่เทพมาดลจิตมาประสิทธิ์มาบอกเล่า แต่ถ้าเกิดฝันในช่วงกลางดึกฝันในช่วงเพื่อเริ่มต้นนอนใหม่ๆนั่นเป็นเรื่องของธาตุที่เรารับประทานอาหารหรือจิตเราช่วงใกล้ๆจะสว่าง ไปผูกพันกับเรื่องที่เพิ่งได้ไปเจอไปประสบมา คือให้เอาช่วง
ตื่นช่วงเช้าเช้าเนี่ยเป็นหลัก อันนั้นแม่นยำสุดเลย อาจารย์อย่างเมื่อกี้ที่บอกพี่หนุ่มตาย ไอ้ที่ฝันขอโทษ ที่ฝันว่าพี่หนุ่มตายเนี่ยโบราณก็บอกเป็นการต่อชีวิตให้นางจริงไหม อุ้ย

แต่ทีนี้ประเด็นอีกอันหนึ่งอันนั้นมันอาจจะพื้นๆแต่อันหนึ่งที่โบราณโบราณเนี่ยเขาถือกันมากเลย อาจารย์ลืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดเราฝันไปแล้วเราเห็นคนตายที่รู้จักเนี่ยมากวักมือเรียกบอก ไปด้วยกันอย่า ไป
บอกให้ไปด้วยกันนะถ้าเกิดเราเผลอบอกในฝันว่า ไปเราไปด้วยเขาบอก ไม่เกินเจ็ดวันตายเลยนี่เรื่องจริงเหรอ
ถ้าเราฝันถึงตัวตนบุคคล โดยอาจจะเห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้า นั่นแปลว่าเขามาจริงๆนะ
เช่นหนึ่งฝันเห็นคนที่ตายมาชวนเราไป มันอาจจะไม่ใช่เจ็ดวันเราอาจจะไปเลยก็ได้

จริงเหรอ มีคนนอนหลับตายเยอะแยะมากมายคือเขามาพาไปแล้วจิตมันออกจากร่างไป
อย่าลืมนะมนุษย์มันประกอบด้วย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่อยู่ในกายขันของเราเนี่ยขันห้าขัน
ไม่ใช่ไปตั้งขันห้านะมันประกอบหลักพุทธศาสนาว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราเนี่ยมันออกจากร่างไปกับเขา แล้วก็ไม่ได้กลับมาเนี่ยคืออาจจะไปเลย
แต่ถ้าเกิดฝัน โดยเฉพาะเกิดขึ้นกับหนุ่มรูปงามอย่างเช่นหนุ่มเงี้ยหรือก็สุภาพสตรีที่หน้าตาดี ฝันว่ามีคนมาเสพสมหรือเสพกาม คือโดนจริง อย่างมดดำอุ้ย
อย่างเมื่อกี้เนี่ยแขกรับเชิญเราอะ เขาฝันว่าเขาไปที่โรงละครโรงละครหนึ่งปรากฏว่าเจอเด็กร้องไห้อยู่บนบนข้าง บนอยากจะ ลงมาบนคือเขาก็เลยไปอุ้มเด็กคนนั้นลงมา ลงมาปุ๊บกลายเป็น คนแก่ แล้วก็ยิ้มให้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เป็นสิบสิบปียังต้องทำงานอยู่ที่โรงละครนั้นเลย อืม บนคือเหรอลงมาปุ๊บ หน้าก็เป็นคนแก่
คือเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าตอนที่เขาฝันนะเขายังไม่ได้ไปอยู่ในโรงละครนั้น แต่พอหลังจากที่เขาฝันนั้นนะเวลาผ่านมาประมาณปีหนึ่งเขาเข้าอยู่ในโรงละครที่เขาฝันถึงเนี่ยแล้วอยู่เป็นสิบปีเลย จนถึงวันเนี้ย เออ จนถึงวันเนี้ย มันเป็นแขกรับเชิญเราอะ
มีอะไรบางอย่างที่เป็นความผูกพันของจิตของครูบาอาจารย์หรือเจ้าของสถานที่หรือเจ้าที่หรือพ่อแก่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นั้นบอกว่าเขาจะต้องได้มาอยู่ที่นี่ไง แล้วเขาก็เลยไป ทำงานแล้วก็อยู่ที่นั่นแล้วก็อยู่ที่นั่นยาวยาวนาน อื ม อืม
คนประเภท นี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วๆไปเขาจะต้องมีความสามารถพิเศษบางอย่างในอาชีพของเขาเช่นทำงานด้านศิลปะหรือทำงานเรื่องเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะศิลปกรรมต่างๆเนี่ยที่มันเป็นเรื่องของการแสดงไล่ลำเรื่องของงานช่างงานฝีมือต่างๆเนี่ยนะมันคือเขาต้องผูกพันกับสิ่งเหล่านี้อืม

คือเป็นเทพ
เป็นเทพที่อยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกา

ก็จะเห็นใครสวยใครหล่อก็จะเข้าเสพกามด้วย

จะต้องจะต้องสวดมนต์ก่อนนอนแล้วบอกว่า
ข้าพเจ้านายหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย
มีภรรยาแล้วถูกต้องตามกฎหมาย

คนที่เคยโดนแบบนี้คือใครจำได้ไหม

มีเสน่หาในกายรูปของบุคคลผู้นั้น

พ่อหนุ่มก็จะไปเรื่อย
ทีนี้ถ้าเกิดคนฝันร้ายอยากจะแก้ให้ดีเนี่ย

มีวิธีเดียวเลยตามหลักพุทธศาสนา
บุคคลผู้ฝันร้ายให้สวดพระคาถาอภัยปริศ
คือ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุนัสสะโทปาปะกะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินา

แต่ท่อนท้ายเปลี่ยนเป็นธรรมานุภาเวนะวินาศเม

ที่มาที่ไปของการที่อาจารย์เหมือนกับเปิดเปิดได้เห็นได้รับรู้อะไรอย่างนี้ไหม
อันนี้ส่วนตัวเลยนะหนุ่มหมายถึงว่าไม่น่าถามเรื่องนี้คือ
ฝันถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วบางทีมีทั้งดีและร้าย
คือสมมุติว่า ในสมัยที่อาจารย์เป็นหมอดูในอดีตเดี๋ยวนี้ไม่ฝันอย่างนี้ไม่เกิดแล้วนะ
อาจารย์จะต้องมดดำนัดอาจารย์มาแล้วจะดูดวงในขณะที่ทำหน้าที่ดูดวง
และยังไม่เคย ยังไม่เคยดูดวงให้มดดำเลย อาจารย์ก็จะฝันเห็นชิดมดดำหมดเลยว่า
เด็กเป็นไงแล้วโตขึ้นมาเป็นไงแล้วตอนนี้มีเรื่องอะไรอยู่แล้วจะต้องไปยังไงมัน
มันจะเห็นเป็นภาพเลยเราก็ต้องเหนื่อยหนักเอาเอาความจริงในฝันมาประกบกับมาประกบกับโหรศาสตร์
เพราะเราไม่อยากเราไม่อยากเอาสิ่งที่เรารู้ในความฝันมาพูดเข้าใจไหมเพราะมันคือสิ่งที่ไม่มีเหตุผล
แต่ต้องมาพูดตามดวงเพราะเราต้องการอธิบายดวงด้วยภาษาดาว
ไม่ต้องการเอาสิ่งที่เรารู้มาพูด ฝันแบบไหนถึงมีโชคมีลาภอาจารย์
จะเล่าให้ฟังนะ ฝันเห็น พระมหากษัตริย์ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน
อันนี้มหามงคลของชีวิตเพราะมันเป็นฝันแรก ในเวลาที่อาจารย์เกิดวิกฤตในที่สุด
ที่รู้สึกว่าอยากตายจากโลกนี้ไป อยากขายชีวิต แล้วเอาเงินมาซื้อบ้านให้พ่อแม่
แล้วในคืนแล้วเราก็พยายามทำดีหลายอย่างแล้วชีวิตก็ไม่ดีสักที
เราก็สวดมนต์ไหว้พระเอาง่ายคือเราคนไทยคนพุทธนะ
หลักใหญ่จะมีอะไรเวลารู้สึกไม่ดีจำได้เลยว่าสวดก็คือก็มีคนถามคำถามว่าสวดอะไร
ก็เริ่มต้นก็คนละพุทธก็ตั้งนโมสามจบใช่ไหมแล้วก็อารหังสัมมาแล้วก็อิติปิโสภควา
แล้วก็จะตามด้วยบทอะไรพาหุงมหาการใช่ไหมถวายพรพระน่ะแล้วก็เปิดหนังสือสวดมนต์แต่มัน
จะมีบทหนึ่งที่สวดแล้วรู้สึกดีก็คือชินบัญชร
พอสวดเสร็จตัวมันเบาสบายแล้วหลับไปในคืนนั้นหมายว่า
ทุกข์ทั้งหมดที่อยู่ในหัวเหมือนยกมันออกไป
แล้วรู้สึกชุ่มชื่นในอกมากแล้วก็หลับอย่างรวดเร็ว
พอหลับไปเนี่ยฝันว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
พระองค์เราเงยหน้ามองพระองค์เราอย่างนี้นะ
พระองค์เราพูดไม่ถูกพระองค์พระองค์เอามือ
แล้วก้มหัวพระองค์เอามือลูบหัว ลูบหัวน้ำตาเราไหล
เชื่อไหมว่าสะดุ้งตื่นน้ำตาเรายังไหลอยู่เลย
นี่คือหลังจากนั้นชีวิตเปลี่ยนเลยชีวิตเปลี่ยนเลย
ดีดีมีทุกอย่างเลย
และอย่างฝันเห็นพระเกจิอาจารย์ก็เหมือนกันเช่นเดียวกัน
กำลังจะบอกว่าฝันเห็นบูรพกษัตริย์หรือกษัตริย์ในปัจจุบัน
หรือฝันเห็นคือผู้มีบุญถูกต้องไหม
ฝันเห็นพระอริยสงฆ์ฝันเห็นถวยเทพเทวา
ฝันเห็นในเรื่องที่ดีที่งามที่มันจะต้องมีความรู้สึกว่า
ไม่อยากตื่นเลยนี่แหละคือสุดยอดมงคล
เห็นช้างเห็นเสือเห็นสิงโตอย่างนี้

เขาบอกฝันเห็นจราเข้นี่คือติดติดอะไรนะติดหนี้
หรือว่าไปไม่ได้ไปแก้บนเขาตามมาทวง
คือเชื่อฉันสิถ้าฝันเราต้องยึดหลักอย่า

สรุปยันทุนนิมิตตังตื่นเมื่อไหร่สวดยันทุนเลย
ตื่นปุ๊บสวดเลยก่อนอื่นยันทุนนิมิตังคือสวดเลยให้จบ
ถ้ารอบเดียวไม่พอสองรอบสามรอบสวดให้สวดให้เสร็จนะ จนสมาธิ

สวดแล้วมันจะเบามันจะเบาจากใจเอง
อย่าไปคิดอย่างอื่นสวดแต่ถ้าฝันดี
ฝันถึงกษัตริย์ฝันถึงเทวดา
ฝันถึงปู่เราที่ได้ตายไปแล้ว
แล้วมาในสภาพดีนะนุ่งขาวห่มขาวมาโอ้โหพวกนี้ดีหมดอะดีหมด อืม อ๋อเหรอ มูให้สุดกับมู